ทั้งที่การจับคั่วเพื่อจัดตั้งรัฐบาล
จะมาวิเคราะห์นะคะว่าสาเหตุคืออะไร
ทำไมการจับคั่วเพื่อจัดตั้งรัฐบาลถึงใช้เวลานาน
ขณะนี้ทุบสถิติการจัดตั้งรัฐบาลชุดอื่นๆนะคะติดตามจากคุณสุภาพได้เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ครบรอบเจ็ดวันครับ ครบรอบเจ็ดวันที่เราได้ประธานสภาซึ่งเลือกกันเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว เป็นเจ็ดวันที่ผ่านไปด้วยความสับสนวุ่นวายทางการเมือง หาข้อยุติไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องการตั้งรัฐบาล แล้วยังไม่รู้จะยืดเยื้อ
ไปอีกมากน้อยแค่ไหน เพราะล่าสุดที่เป็นข่าวก็คือว่า คณะที่ไปเจรจาจากพรรคพลังประชารัฐ ผู้มีอำนาจบริหารพรรคพลังประชารัฐ เขาเห็นตรงกันว่าการเจรจาที่ผ่านมา การแบ่งกระทรวง จัดโควต้ากระทรวงที่ผ่านมา เห็นท่าว่าจะต้องรื้อกันใหม่ ล้างไพ่ใหม่

กระทรวงกันใหม่ เพราะมิฉะนั้นแล้ววุ่นวายไม่จบ โดยเฉพาะในพรรคพลังประชารัฐเองนั่นแหละ ที่วุ่นวายไม่จบเพราะว่ากระทรวงสำคัญสำคัญ ที่เรียกกันว่ากระทรวงเกรด เอ เนี่ย ได้เกลี่ยจัดไปให้พรรคร่วมรัฐบาลทั้งสองพรรค ประชาธิปัตย์ ภูมิใจไทย พรรคที่เขาเรียกว่าเกรด เอ ก็เช่น
มีบารมีนอกพักมาเกี่ยวข้องด้วยนี่แหละ
ที่ให้กระทรวงสำคัญสำคัญไปอยู่กับพักร่วมรัฐบาล
แล้วพักพลังประชารัฐก็มีปัญหาอย่างที่ว่า
นัยยะข่าวที่ว่านี้คืออะไรครับ
ก็คือว่าจากนี้ไป
ล้มโต๊ะล้มไพ่ ล้างไพ่ใหม่

เพราะขนาดพักร่วมสองพัก
เขาได้กระทรวงสำคัญสำคัญไปแล้ว
เขาตอบตกลงแล้วภูมิใจไทยตกลงแล้ว
ประชาธิปัตย์แม้ว่าจะได้ตามใจหวัง
แต่ว่าก็ยังมีเสียงแตกเยอะ
แล้วนี่ถ้าสมมุติว่าไปยึดกระทรวง
ที่คิดว่าเป็นกระทรวงสำคัญอย่างกระทรวงเกษตร
กลับมาให้พักพลังประชารัฐ

มันก็ต้องวุ่นวายตามมาอีกไม่จบครับ
ไม่จบมันจะส่งผลอะไรครับ
ส่งผลต่อการตั้งรัฐบาล

ไปดูแล้วรัฐมนูลไม่ได้กำหนดครับ

หรือหลังได้ประธานสภาแล้วเนี่ย
จะใช้เวลายืดเยื้อไปกี่วันกี่เดือน

เยอรมันก็เหมือนกันครับ
เกมต่อมาก็คือว่าเมื่อตั้งรัฐบาลไม่ได้

เลือกนายกรัฐมนตรีเอาไว้ก่อน
เลือกนายกรัฐมนตรีเอาไว้ก่อน
แล้วถึงค่อยเริ่มต้นเจรจากันใหม่
หรือเดินหน้าเจรจากันใหม่สารต่อกันใหม่

เพราะว่าการเลือกนายกรัฐมนตรี
ใช้เสียงสวสองร้อยห้าสิบคน

ขอให้ฝั่งประชารัฐรวมตัวกับ
พักเล็กพักน้อยได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกเสียงขึ้นไป

เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเกินครึ่งของสองสภา
เลือกนายกได้ ก็ได้พลเอกประยุทธ์นี่แหละ

โคต้ารัฐมนตรีอยู่กับใครอะไรยังไง

ความไม่มั่นคงความไม่แน่นอน

คนในภาคส่วนเศรษฐกิจเขาบอกยับเยิน

เพราะไม่รู้ว่าจะไปยังไง

ทั้งหมดนี้มันเกิดเพราะอะไรล่ะครับ

ทั้งหมดนี้เพราะ

ในการเลือกนายกรัฐมนตรี

พักที่ไม่ได้คะแนนสอสอมากที่สุด

จะเลือกนายกรัฐมนตรีได้
เขาก็ฮึกเหิมที่จะตั้งรัฐบาลสู้

ราะว่าเมื่อเลือกนายกได้
ก็ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่ง
รวบรวมเสียงได้แค่เกินครึ่ง

แต่จะอยู่ได้นานแค่ไหนไม่มีใครรู้

มันไม่เกิดเหตุแบบนี้ครับ

เขาต้องมีเสียงข้างมากเอาไว้ก่อน

เปิดสภาขึ้นมาเขาก็เลือกประธานสภา

ก็ตั้งพักตั้งรัฐบาล

ก็เป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ

รัฐมนูลฉบับนี้

ให้มันวิจิตพิษดารแปลกประหลาด

ก็คือให้สวมาร่วมเลือก

พักที่มีคะแนน
น้อยกว่าตั้งรัฐบาลสู้

จะห่างกันแค่ เจ็ดแปด เสียง

ตั้งได้ก็ไม่รู้จะอยู่กันยังไง

ฐบาลก็มีปัญหา

สภานี้อยู่ได้เท่านั้นเท่านี้เดือน

เพราะสุดท้ายก็นำไปสู่การยุบส
ภาเลือกตั้งกันใหม่หมด

ผมถึงตั้งคำถามว่า คนที่

ครับ ได้ ได้

อะไรไหมครับ ที่เขียนรัฐ
ธรรมนูลไว้แบบนี้ร่างรัฐ
ธรรมนูลไว้แบบนี้ไปแหมะบทฉ
เพาะการไว้แบบนี้

มันวุ่นวาย นี่ถ้า

กติ ไม่มีบทเฉ

เนี่ย ไม่วุ่นอย่างนี้หรอก
เพราะพักที่มีคะแนนมาก

เขาได้พักที่สู้ไม่ได้
เขาก็ต้องถอยออกมายอมแพ้
สมัยก่อน
คุณชวนสู้กับพลเอก
วลิศ ห่างกันแค่สองคะแนน
พอ ถึงวัน
พอถึงเลือกตั้งเสร็จ

ห่างกันสองคะแนน พวก
เราโทรศัพท์ถามคุณชวน

สอบถามคุณชวน คุณชวนบอก
ว่า ยกให้พลเอกช

คะแนนเห็นไหมครับรัฐบาล

อย่างเดียวครับนี่คือ

ครับ